สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ข่าวใส่ไข่ฮะกลับมาเจอกัน
มาดูเรื่องแรกเลยนะคะเพื่อน้อมรำลึกถึง
ในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ไทยรัฐกรุ๊ปจัดทำหนังสือพิมพ์มีชีวิตโครงการไทยรัฐ
ร่วมประสบนิกรไทยส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อ
ก็ระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
ซึ่งฉบับวันพรุ่งนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคมเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นมีความพิเศษค่ะก็จะเป็นพระบรมศา
พระบรมชายาสาธิสลักษณ์นะคะซึ่งคือเป็นรูปที่วาดจากภาพถ่ายนะคะ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
เป็นฉบับจิตอาสาประชาราชตามรอยบาทองค์ราชัน
ประมวลเนื้อหาเกี่ยวกับเก้าจิตอาสาจากประชาชนชาวไทย
ร่วมกันเตรียมงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ต้นโพที่เขียนคำมั่นสัญญาว่าจะทำความดีลงในใบโพ
ติดตามแรงบันดาลใจจากการวาดภาพ
แล้วก็เป็นใบสมัครส่วนพระองค์เมื่อครั้งทรงสมัครเป็นนักศึกษาต่อ
ในระดับมหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยโลซานประเทศสวิสเตอร์แลนด์
ก็เราก็จะมีจนถึงวันที่ที่เราบอกเลยเนี่ยนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดเลย ตามที่เห็นนี่นะคะ
วันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สิบแปด ครับ
ซื้อทุกวันมีฉบับล่วงหน้าด้วยซื้อไปแล้ว ถือว่า

อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ตอนนี้เป็นที่ประทับใจ
แล้วก็อยู่ใน ของคนไทยทุกคนเลยค่ะคือความวิจิตรงดงามสมพระเกียรติ
ของบัตรเชิญในพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพเนี่ย

หลัดสำนักนายกรัฐมนตรีจะมีการออกบัตรเชิญ
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ราชการที่เก้าจำนวน ห้าพัน ใบ
ซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่าประชาชนต่างให้ความสนใจ
ถึงความวิจิตรงดงามและสมพระเกียรติของบัตรเชิญ
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

เพื่อเชิญทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
นางพัชราพรอินทรียงประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
จะมีการออกบัตรเชิญทั้งหมดจำนวน ห้าพัน ใบ
โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเพิ่มเติมถ้อยคำในบัตรเชิญ

และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ได้พระราชทานลายขอบบัตรเชิญเป็นลายไทยตกแต่งทั้งสี่มุมด้วยนะคะ

ครับ อ๋อนี่คือบัตรเชิญ อยาก ใช่ค่ะ

เป็นเรื่องราวของรถโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ไปชนเด็กจนกระทั่งพิการ
หลังจากนั้นทางคุณพ่อคุณแม่เขาก็ต่อสู้เพื่อลูกเขานะฮะ
ก็มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะครับ
จนกระทั่งณวันนี้ทุนหมดในการที่จะต่อสู้

ที่ศูนย์ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย

เมื่อวานนี้นางสาวปวีนาหาทรัพย
ได้มีการพาเด็กชายปราบปรามเจิมขุนทศ
หรือว่าน้องปาล์มอายุสามขวบหนึ่งเดือนเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ
เข้าพบกับนายประเสริฐกาญจนอุทัยนะครับ

และนายโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะฮะ
ท่านเป็นรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด

กรณีที่น้องปาล์มบุตรชายเนี่ยนะฮะประสบอุบัติเหตุ

ซึ่งมีรถกระบะของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
อยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น

นางสาวปวีนาได้มีการให้รายละเอียดนะครับว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมปี ห้าแปด เนี่ยนะฮะนายสลาวุธนะครับ

ขี่จักรยานยนต์ไปโดยมีน้องปามเนี่ยบุตรชายนั่งไปด้วยนะครับ

ที่กลับรถในระยะกระชั้นชิดนะครับมีในเกรดนะครับ
ซึ่งเป็นอาสาสมัครของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ

ทำให้น้องปาล์มเนี่ยศีรษะกระแทกกับตัวถังรถอย่างแรงนะครับ
บาดเจ็บสาหัสกล้ามเนื้ออ่อนแรงตั้งแต่ช่วงหน้าอกถึงท่อนขา
ส่งผลให้ไม่สามารถยืนทรงตัวได้นะครับ
รวมถึงมีปัญหาด้านการขับถ่าย
เหตุเกิดบริเวณนะครับบ้านใหม่นะฮะถนนบ้านใหม่เอ่อ

เนี่ยนะครับหลังเกิดเหตุนะครับนายเกดนะครับซึ่งเป็นคู่กรณีก็ได้มีการสารภาพผิดนะครับ
ที่สารแขวงขอนแก่นพิพากษาจำคุกในเกณฑ์ในหกเดือน
ปรับ สามพัน บาท รอลงอาญาสองปี
แล้วก็น้องปามเองนะครับรวมถึงภรรยาเนี่ย
ร่วมเป็นโจทย์ฟ้องนะฮะกระทรวงสาธารณสุข

สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นจำเลยที่สอง

เขาควรจะให้ไหมเพราะเด็กพิการตลอดชีวิต
ก็ได้มีการนัดไก่เกลี่ยวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยไม่ยกเว้นค่าธรรมเนียมสารให้วางค่าธรรมเนียมสารเนี่ยครึ่งหนึ่งนะฮะ
ตนต้องหาเงินยืมเงินจากเพื่อนบ้านมาประมาณสักห้าหมื่นบาท
เพื่อไปวางสารนะครับแล้วก็ต้องจ้างทนายสู้คดีด้วย
ทำให้เงินเนี่ยหมดไปแล้วจำนวนมากเลยนะครับ

ขอความช่วยเหลือทางด้านคดีกับหน่วยงานรัฐ ก็ต้องช่วยเขาแบบเพราะว่าเด็กจากเด็กสมบูรณ์ครบสามสิบสองกลายเป็นเด็กไม่สมบูรณ์อะ ถูกต้องนะครับ หลังฟังรายละเอียดจากการชี้แจงนะครับนายโกศลวัฒน์เนี่ยนะฮะก็ได้มีการกล่าวนะครับบอกว่าเรื่องนี้สำนักงาน เปลี่ยน
การสูงสุดเนี่ยได้รับเอาไว้แล้วอยู่ระหว่าง
เพื่อช่วยเหลือเยียวยารักษาอาการของน้องปาล์ม
โดยไม่คำนึงว่ารูปคดีจะเป็นยังไงนะครับ
นอกจากนี้ยังประสานงานกับกระทรวงยุติธรรม
เพื่อขอความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรม
หรือเงินอื่นเพื่อผู้เสียหายได้รับความเสียหายจริง
แล้วก็สารพิพากษาแล้วนะครับว่าคู่กรณีเองเนี่ยก็เป็นฝ่ายผิด
ทั้งนี้นะครับคดีนี้ถือว่าเป็นคดีตัวอย่าง

ว่ามีหน่วยงานรัฐพร้อมที่จะช่วยเหลือ
ทางคดีตอนนี้ก็จะได้รู้แล้วนะครับ
และเมื่ออายการฟ้องคนขับฝ่ายผู้เสียหาย
กลับไม่เข้าเป็นโจทย์ร่วมเรียกร้องค่าสินใหม่ทดแทนมาแต่แรก

หากมีเรื่องราวเดือดร้อนแบบนี้ก็สามารถมาพึ่งทางหน่วยงานของรัฐได้

จริงไม่ต้องมีเงินก็ไปที่หน่วยอันนี้เลย

เป็นจำเลยก็ไปร้องได้เหมือนกันไปขอคำปรึกษาได้เหมือนกัน อืม

แต่จริงแล้วเด็กไม่ได้ผิดอะ
ไม่แต่ว่าทีนี้คือตอนนี้เขาไปฟ้องทางกระทรวงสาธารณสุขนะเป็นจำเลยที่หนึ่ง

สำนักงานประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นจำเลยที่สอง
เรียกห้าล้านบาทให้เข้าไปเถอะ
จริงนะผมว่าไม่เห็นจำเป็นต้องไปนั่งฟ้องร้องอะไรเลย

ก็สารก็ตัดสินอยู่แล้วสารตัดสินอยู่แล้วว่าผิดจริง
ถูกไหม แต่เขาก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุด

มันเป็นการไปไปฟ้องกระทรวงนะนี่ไม่ได้ฟ้องที่ตัวบุคคล

แต่เอานี้เถอะเด็กคนนึงมันจะต้องการเยียวยาขนาดไหน
ขนาดเด็กทั่วไปเนี่ยยังต้องค่าใช้จ่าย

พ่อแม่ไม่มีเงินจะสู้เพราะฉะนั้นเด็กกลายเป็นเด็กขอโทษนะ
เด็กพิการตลอดชีวิตไปแล้วถ้าใครติดตามข่าว

เมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งข่าวที่คนตกใจกันมาก
เมื่อก่อนเราจะได้ยินว่าพยูนพยูนพยูนติดติดตะข่าย
ติดอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาหรือพยูนขึ้นมาตาย

ทั้งประเทศไทยพยูนเหลือแค่สองร้อยตัวพี่

ทั้งประเทศวันนี้ถึงขั้นวิกฤตและอธิบดีกรมอุทยานนะแฉทั้ง
ที่สำคัญคือคนเราเนี่ยไปมีความคิดผิด
ว่าไอ้เนื้อพยูนเนี่ยเอาไปทำยาโดปชูกำลังได้ดี
แล้วถึงเวลาปุ๊บไปขายกันนะฮะ
เนื้อพยูนเนี่ยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท

เขามีการเอาส่วนบางส่วนไปทำเครื่องรางของขลังด้วยนี่
เขี้ยวของพยูนเอาไปทำเครื่องรางของขัง
แถมถูกเครื่องมือประมงเนี่ยสำคัญที่สุดคือประมง
เครื่องมือประมงทั้งหลายเนี่ยไปทำร้ายเขา
ปัญหาของพยูนในท้องทะเลตอนนี้ต้องยอมรับว่าลดจำนวนเป็นอย่างมาก
ถึงขั้นคำว่าในอนาคตอาจจะไม่เห็นอีกแล้ว

เขาเปิดการประชุมเกี่ยวกับการอนุรักษ์พยูน
และอนุรักษ์แหล่งย่าทะเลระดับประเทศเลยนะครับ
โดยเขาบอกว่าแม้พยูนจะเป็นสัตว์ป่าสงวน

แล้วที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่สงวนเฉพาะในประเทศไทย
ก็คือโลกเลยระดับโลกเนี่ยเขาให้พยูนเนี่ย

แต่พยูนในประเทศไทยยังจัดอยู่ในภาวะวิกฤต
เนื่องจากถูกคุกคามอย่างหนักในเรื่องถิ่นที่อยู่อาศัยก่อนเลย
วันนี้ถิ่นที่อยู่อาศัยของพยูนแทบจะถูกทำลายไปเกือบหมดแล้ว
แหล่งย่าทะเลอันเป็นแหล่งอาหารของพยูน
รวมทั้งที่สำคัญนะวันนี้มีการล่า
และการเครื่องมือประมงทั้งหลาย
ยิ่งเครื่องมือประมงนี้ยิ่งคิดกันเร็วแค่ไหน

มันอยู่แบบน้ำตื้นใช่ไหม ถูก
เครื่องมือประมงเนี่ยแหละตัวทำลายพยูนที่เร็วที่สุด
ปัจจุบันคาดว่าในน่านน้ำไทยนะครับ
มีพยูนไม่เกินสองร้อยตัว
โดยอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะฮะเขตห้ามล่าสัตว์ป่า
ในหมู่เกาะที่จังหวัดตรังเนี่ยหมู่เกาะลิบง ถูก ฝั่งทะเลอันดามัน

พบมากที่สุดนี่คือไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบตัว
อยู่ที่ระหว่างประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว

ทำไมเขาถึงเชื่อว่าตรงนั้นเนี่ยมีพยูนเยอะที่สุด

แค่ร้อยห้าสิบตัวนะทั้งหมดเนี่ย
นะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกพื้นที่เกาะเสม็ด
จังหวัดระยองเอาใกล้กรุงเทพนะ

เหลือทั้งหมดสิบห้าตัว
ฮะเหรอ ถูก

ชายาเต็มที่เลยเหลือสิบตัวพี่
ไม่น่าเขาถึงได้บอกว่าทั้งประเทศไม่ถึงสองร้อยตัว

ปัจจุบันยังพบว่ากลุ่มผู้ล่าพยูนเนี่ยเนื่องจากมีความเชื่อผิดว่ากระดูกพยูนเนี่ย

แล้วก็ตอนนี้โอเคกระแสยารักษามะเร็งมาแล้ว
โดปคือโดปเรื่องเพศเหรอ ถูก
เขาก็เลยเชื่อว่ากระดูกพยูนเนี่ยคนไปเชื่อว่าไปทำยารักษามะเร็งได้
เชื่อว่ายังไม่พิสูจน์ทราบใด
เที่ยวก็ไปเป็นเครื่องรางของขัง
เนื้อพยูนเนี่ยนำไปทานเป็นอาหารราคากิโลกรัมละร้อยห้าสิบบาท
ความเชื่อเหล่านี้พยูนเนี่ยก็เลยกลายเป็นที่ต้องการของตลาดมืดนะฮะ
สิ่งที่จะช่วยแก้ไขได้คือหนึ่ง

ไม่สามารถนำไปรักษาโรคมะเร็งได้เลย

คุณไปฆ่าสัตว์มันก็ตัดชีวิตอยู่แล้ว

พยูนเนี่ยอายุของพยูนจริงเนี่ยอายุเจ็ดสิบปีนะ

โดยพยูนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอายุประมาณเจ็ดสิบปี
ตั้งท้องใช้เวลา สิบสามถึงสิบแปด เดือน
ออกลูกครั้งละหนึ่งตัวเท่านั้น
เมื่อก่อนคนอื่นพยูนเขาชอบบอกนี่เป็นนางเงือก
อ๋อเหรอ ใช่ พยูนเขาบอกเป็น สิบแปดเกือบสองปีนะ เกือบยี่สิบเดือน แล้วก็ พยูนเนี่ยที่เขาบอกว่าทำไมมันถึงไม่ไม่เจริญเติบโตเร็ว

นี่ไงแล้วก็ไปเอาขนเอากระดูกเอาเขี้ยวมัน
มันเมื่อออกมาปุ๊บวันนี้พวกแหพวกเครื่องมือประมงทั้งหลายไปเกี่ยวโดนก็อีกพวก
ไม่ได้ตั้งใจจะล่าก็ตายอีกถูก
เพราะฉะนั้นในช่วงในช่วงเจ็ดสิบปีของพยูนเนี่ยพยูนจะมีสิทธิ์ทำลูกได้จริงแค่สิบตัว
ตายแล้ว หนึ่งชีวิตพยูนมีสิทธิ์ออกลูกได้แค่สิบตัวเท่านั้น
ไปกินเลยหมูอร่อยกว่าเชื่อเจ๊
นะต่อไปก็รุ่นลูกเราเนี่ยไม่มีแล้วไม่เห็นแล้ว
พยูนมันมีกว่าจะมีลูกได้เนี่ยตั้งเป็นปีแล้วมีตัวเดียวมันจะโดปทางเพศคุณได้ยังไงคะ
คุณขามันน้อยมากเลย

นี่บางบอนกำลังฝนตกบางพลีด้วย
หล่อสุดเราเคยมีทรูโดของคานาดาใช่ไหม
นายกแคนาดาแล้วคนนี้คนนี้เด็กกว่าอีกคนนี้คือสามสิบเอ็ดเลย

ชื่อว่าเซบาสเตียนเคิร์ชนี่
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของออสเตรีย
แน่นอนแล้วออสเตรียก็เป็นประเทศเล็กไม่มีทางออกทางทะเลนะคะ
เมื่อผลการนับคะแนนเบื้องต้นพบว่าพักประชาชนชนะ
เลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงกว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์

ส่งผลให้นายเคิร์สเป็นผู้นำหนุ่มที่สุดในโลก
แสดงว่าต้องเป็นรัฐบาลผสมนะฮะแบบนี้
คนนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นเขาแบบว่า

นี่คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของชาติ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นวันนี้เป็นอานัตที่แข็งแกร่งจากประชาชน
ซึ่งชี้ทางให้เราเปลี่ยนแปลงประเทศนี้
ผมขอขอบคุณทุกคนที่ทำให้มันเป็นไปได้
ผมดีใจและตั้งตาคอยที่วันจะได้เริ่มทำงาน
เพื่อประเทศออสเตรียของเรา

เมื่อก่อนพี่ชอบเข้าใจผิดตอนเด็ก
ตอนนี้นะคะเขาก้าวสู่ตำแหน่งหัวหน้าพักประชาชนนี้นะ
ก่อนหน้านี้เขาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ

เมื่อปีสองห้าหกฉันจะร้องทำไมเนี่ย
โดยถือว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศที่หนุ่มที่สุดของยุโรปในตอนนั้น

ตอนนี้เขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถมาก

รับฉายาว่าหนุ่มน้อยมหัศจรรย์มาจากภาษาเยอรมันว่า

ผู้ที่สามารถเดินบนน้ำได้

และนายจัสตินทรูโดนายกรัฐมนตรีแคนาดา
ซึ่งล้วนแต่หนุ่มทั้งนั้น
โลกของคนรุ่นใหม่แล้วนะ เออใช่ มดดำอีกนะ

ผู้อพยพที่มันมีปัญหาไงใช่ไหม

เขาจะปิดเส้นทางการอพยพเข้ายุโรป

เตรียจะต้องอยู่ในออสเตรียห้าปีขึ้นไปเท่านั้น

แต่เยอรมันเนี่ยเลี้ยงแบบอิ่มหม่ำสำราญ

มีหนุ่มโชว์ภาพหล่อ
พบญาติของนี่หมอปลา

ครั้งที่แล้วหลอกครูแต่งงานเจ็ดล้าน
อันนี้สาวถูกหนุ่มในแอปคุณ

ใช้ภาพหนุ่มหล่อสรุปแล้วยังไงรู้ไหม

โอเคเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา มีอะไรแปลกๆ

ครับผมมานะฮะไปพบกับญาติของนี่ไง

หนุ่มนะครับเท้าถีบพังรูปปั้นไก่เจ้าพ่อคำใส
สำนึกผิดขอโทษเพราะว่าเมา

ตำรวจดอกคำใต้จับได้แล้วนะครับ
หนุ่มใช้เท้ากระโดดถีบทุบทำลายรูปปั้นไก่เฉพาะคำใส
เจ้าตัวสารภาพสิ้นนะฮะบอกเมาหนักทำในสิ่งที่ไม่สมควร
พร้อมขอโทษทุกคนนะฮะจะเร่งซ่อมให้กลับสู่สภาพเดิม

เมื่อวานนี้นะครับพันธุรกิจเอกสมานจิตบุญ

ได้มีการนำกำลังเข้าควบคุมตัวนายวีรพันธ์ปัญญาอายุสามสิบสองปี
เป็นชาวอำเภอดอกคำใต้ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และขอเข้ามานะครับภายหลังก่อเหตุทุบทำลายรูปปั้นไก่
หรือเจ้าพ่อคำใสบริเวณปากทางเข้าบ้านจำไก่
อยู่ที่ตำบลดอนศรีชุมนะครับอำเภอดอกคำใต้
โดยใช้เท้าถีบทำลายรูปปั้นไก่จนพังเสียหายเลย

มี ภาพวงจรปิดจากที่ไหนอะหรือใคร ถ่ายไว้ นี่นี่ นี่นี่นี่นี่

ก็เลยเดินข้ามไปทำลายรูปปั้นไก่อีกฝั่งก่อนขับ
รถยนต์หนีไปทางบ้านจำไก่นะครับ
เขาบอกว่ากล้องวงจรปิดได้มีการจับภาพได้อย่างชัดเจน

แล้วก็ชาวบ้านได้คลิปดังกล่าว
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ

เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเคารพนับถือเป็นอย่างมาก
แต่กลับถูกกระทำแบบจิตไร้จิตสำนึกแบบนี้

ได้มีการรับสารภาพรู้จักตัวเองเมาขาดสติจริง

จึงอยากขอโทษชาวบ้านทุกคนที่เคารพนับถือเฉพาะคำใสด้วย
และขอรับผิดชอบการกระทำของตนเอง
การซ่อมแซมรูปปั้นไก่ให้อยู่ในสภาพเดิมโดยเร็วที่สุด
ทั้งนี้นะตัวแทนชาวบ้านบ้านจำไก่นะครับ
มีการระบุบอกว่าเมื่อผู้ก่อเหตุสำนึกผิดก็ยินดียกโทษให้
แต่หากมีครั้งต่อไป เอาเรื่องถึงที่สุดแน่
นี่คือเสียงของ ชาวบ้านเขาโกรธ ชาวบ้านเขาโกรธ ชาวบ้านโกรธมาก
อยากจะแนะนำอยากจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่กระโดดถีบเนี่ยนะฮะ
คุณเหรอไม่แนะนำคนที่โดดถีบว่าไปอยู่กับหมอปลา

ก็หมอปลาชอบชอบทุบสารเนี่ย ทุบสารลื้อสารนะ

เขาทุบเขาก็ไปไหว้เขาทุบนู่นนี่นั่น

สารนะผมไม่ค่อยมีผมแต่ผมมาขึ้นศาลบ่อย อยู่ช่วง ช่วงขาขึ้นเนี่ย
นี่แต่จะพูดแล้วว่าเรื่องเรื่องไก่ไก่เนี่ย

อ่าของคุณน่ะเหรอที่คุณไป

เนื่องจากมันล้นไปหมดล้นไปถึงอำเภอเพราะอะไรรู้ไหม
เหมือนเด็กหวงของเล่นอย่างนี้ไปถมของเขาไม่ได้

เอางั้นเรามาคุยเรื่องไอ้ไข่กันดีกว่าไม่ต้องอ่านแล้ว ไม่เอาแล้ว

เราเห็นสื่อที่แบบเกิดจากโซเชียล

โดยไปเคาะคุณใช้แอปพลิเคชันหาคู่บ้างไหม

คุณรู้จักลูกน้องฉันแต่ละคนที่วันหนึ่ง

พวกคุณชอบไปเขย่าแล้วก็ไปเดิน

เห็นทีอีตึกแต่งทั้งแต่งหน้าก็เขย่าทั้งวัน
ไม่เขาบอกมีคนอยู่ข้างก็จะจิ้งจิ้ง
แล้วก็คุยกันอะไรอย่างนี้
ไปเนี่ยไปลูกผู้ช่วยเนี่ยโอ้โหตกกลางคืนนี่

ก็นี่ไง คุณแองจี้เคยเลือกไหม ไม่เอา

ครั้งที่แล้วเป็นคุณครูโดนไปเจ็ดล้าน

เหมือนแบบว่าเจอปุ๊บเนี่ยโอ้โหมโนภาพเลย
ตัวเองอยู่เชียงใหม่ขับรถมาหาเขาที่อายุทยา

คุณพระ คนเราไม่จำเป็นจะต้องเจอหน้ากันแล้ว
ทุกวันนี้แค่แอปพลิเคชันนะฮะ
แล้วก็ตัวจริงเนี่ยดันไม่ตรง

สุดท้ายโดนลักรถไปขายอะ
คือเจ้าหน้าที่นะฮะที่อายุทยาเนี่ยได้ร่วมกันสอบปากคำนางสาวเอ
อายุสามสิบปีอาชีพของเขาเนี่ย

เอนี่เป็นนามสมมุติเนาะเป็นผู้ช่วยพยาบาล
หลังจากที่ถูกนายอภิชาติแก้วมณีอายุ ยี่สิบแปด ปี
รู้จักผ่านโปรแกรมแชทหาคู่
ล่อลวงนะ โหลดจากไหน
ก็ไม่เราคิดอย่าคิดจะโหลด ไม่ไม่คิดจะโหลดอยากรู้ว่ามันทำยังไง
คือล่อลวงเนี่ยให้ขับรถมาจากเชียงใหม่มาที่อายุทยา
ก่อนขโมยรถมาถึงปุ๊บผู้หญิงอุตส่าห์ขับรถมาเหนื่อย
ขโมยรถหลบหนีไปโชคดีโชคดีคุณ
ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาได้
แต่ก่อนที่แบบว่าความคิดของผู้ต้องหาคืออะไรไหม
จะเอารถไปแปรสภาพแล้วเอาไปขาย นี่มืออาชีพแล้วนะ

ผ่านโปรแกรมแชทเนี่ยอาทิตย์เดียว อุ้ย

ตัวเองเนี่ยเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้าแบรนด์เนม

โอ้โหละถวยอะ
ลูกครึ่งหนุ่มหล่อลูกครึ่งเลย

ผู้ชายเนี่ยได้เดินทางมาหาตนที่เชียงใหม่ด้วยนะ

แม้หน้าตาเนี่ยเอาตรงมาถึงปุ๊บ

คืออะไร อ๋อติดหน้าปกไม่เหมือนหน้าปก

เป็นคนดีเนาะเดินทางมาตั้งไกล

หนึ่งอาทิตย์นะผู้ชายไปหาที่เชียงใหม่

จนมาถึงบริเวณตลาดแกนที่จังหวัด

ได้ถูกหลอกให้ลงไปซื้ออาหาร

ให้อุทัยที่อายุทยาสิอำเภออุทัยเนี่ยให้

เมื่อเดินทางกลับมาผู้ชายขับ
รถโกเว้นก่อนค่ะไปแล้วบ๊ายบายไปแล้ว

ในที่สุดตัวเองเก่งกว่าสติมาปัญญาเกิด
นางโทรแจ้งตำรวจเลยนะ
บอกว่าเนี่ยรถหนูโดนเอาไปให้ตำรวจช่วยสกัดจับ
อยากฝากถึงผู้หญิงและฉันขอเสริมว่ากระเทยและเก้ง
ที่เล่นโปรแกรมแชทลักษณะนี้นะฮะ
หนึ่งตรวจสอบข้อมูลอีกฝ่ายให้ดีก่อน
อย่างโง่อย่าหลงเชื่ออะไรง่าย

โชคดีที่ตำรวจจับได้เพราะกำลังเอารถไปแปรสภาพ
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าได้ล่อลวงผู้เสียหาย
เพื่อหวังจะขโมยรถอย่างเดียวเลย

จึงแจ้งไปขายตำรวจด้วยนะ

คือมันพูดวกไปวนมานะฮะ
แล้วก็ที่จริงเนี่ยข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้กลอุบายเพื่อดำเนินคดีและก็จะขยายผลว่า ผู้ต้อง ต้องหา อะไรเนี่ยเคยทำอย่างนี้มาก่อนหรือทำมาอีกป่ะ เออ
แล้วก็ผู้เสียหายที่เคยถูก

สามารถเข้าไปแจ้งความได้นะฮะ
ตอนนี้ตำรวจภูทรอุทัย
ว่าถ้าสมมุติใครเคยเจอลักษณะแบบนี้

ใครเคยเจอกรุณามาตำรวจรออยู่

มาดูคนที่บอกว่างดอาหารเช้าเพื่อลดความอ้วนนะคะ

ถ้าคุณงดมื้อเช้านะคะอย่างหน้าเจ็ดไทยรัฐนี่นะคะ

เป็นโรคหลอดเลือดแดงแข็ง
พวกที่คิดว่างดข้าวเช้าแล้วเดี๋ยวไปทบเอาทีหลังเนี่ย
เพราะนอนมาทั้งวันและทั้งคืนแล้ว

และต้องเป็นอาหารที่มีพลังงานด้วยนะฮะ

คนที่ที่อดอาหารเช้าจะด้วยเหตุใด
อย่างคุณหนุ่มก็คือไม่มีเวลาเพราะตื่นสาย

ไม่อย่างนี้หนูตื่นสายสิบโมงหนูไม่ค่อย ผมตื่นเช้าผมผมแก่ลงมันจะตื่นเช้า
ซึ่งไม่ดีซึ่งไม่ดีร่างกายของเราต้องการมากนะคะ
ทางนี้นะคะเขาใช้ที่อเมริกานะคะ

บอกว่าศึกษาพฤติกรรมการกินอาหารเช้าของพนักงานออฟฟิศ
กลางคนวัยกลางคนจำนวน สี่พัน ลาย

เขาบอกว่าหลักฐานเบื้องต้นมีเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับโรค
กินอาหารมื้อเช้าที่ให้พลังงานสูง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
กินอาหารเช้าที่ให้พลังงานต่ำ สามเปอร์เซ็นต์
ข้ามอาหารมื้อเช้ากันไปหมดเลย
ซึ่งไอ้กลุ่มที่ข้ามเนี่ยมีแนวโน้มจะกินอย่างไม่ถูกสุขลักษณะนี้
มีการเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดสูง
ทั้งนี้ผู้ได้รับแคลอรี่น้อยกว่าที่ร่างกายต้องการ ห้าเปอร์เซ็นต์
ที่ควรจะได้ในตอนเช้านะตอนเช้าต้องการแคลอรี่สูง

เฉลี่ยแล้วจะมีปริมาณไขมันสะสมเพิ่มขึ้น

เป็นงั้นไปแล้วก็เพิ่มเป็นสองเท่า

ดี ส่วนที่จะมีอีกอย่างหนึ่งก็ปัจจัยซึ่งเป็นการสูบบุหรี่คอเลสเตอรอล
แล้วก็ไม่ออกกำลังกายก็คอเลสเตอรอลสูงก็คือทุกอย่างเข้าไปในเลือดหมดเลย
เพราะฉะนั้นองค์การอนามัยโลกพบว่าการค้นพบนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการต่อสู้กับโรคหัวใจและโรคทางหลอดเลือด

นี่อันดับหนึ่งในการทำให้คนตายนะคะโรคนี้นะคะ
นี่คนเราเวลามันจะดังเนี่ยมันฉุดไม่อยู่จริงเนาะ

เอาละฮะกลับมาคนเราบทมันจะดังเนี่ยมันฉุดไม่อยู่จริง

คนอื่นเปิดหน้ากากมามันก็ไม่ได้ดังขนาดนี้

เขาฮอตกว่าคุณคุณทอมอีกนะตอนนี้นะ

ผลิตโชคกลายเป็นแบบว่าอีกหนึ่งคนที่แบบว่าคิวงานเนี่ย

คือเป๊กผลิตโชธแล้ว ก็สล็อตแมชชีนเนี่ย เป็นตัวแทนศิลปินไทยนะครับ แต่ เขาเท่นะดูสิ
ไปร่วมชิงรางวัลศิลปินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยอดเยี่ยม

ถูกประกาศรายชื่อเจ็ดศิลปินที่ได้ชิงรางวัลศิลปินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยอดเยี่ยม
คุณเป๊กผลิตโชค ที่ผ่านเข้ารอบจากคะแนนโหวต
จากแฟนนี่คือมันคะแนนโหวตไง
ก็แสดงว่าแฟนคลับเขาเยอะฐานใหญ่
นะฮะในเรียกว่าในโซเชียล
คือศิลปินของย่านนี้คนนี้จะฮอตสุดใช่ไหมชื่อ

เป๊กผลิตโชคเขามีแฟนคลับที่เหนียวแน่นมาก

เขาเรียกคุณอะไรนะคุณหลวงคุณหลวงเป๊ก

แฟนคลับที่จะตำแหน่งที่จะได้คือ

ตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะ

รวมถึงอัลบั้มเพลงภาษาอังกฤษชุดแรกด้วย

อะไรนะชอบอะไร ยวกสล็อตทำไม

เพราะฉะนั้น สิบสอง พฤศจิกายนนี้ที่กู
อีบ้าจะมาพูดทำไมตอนนี้เลยอีบ้า

กว่ากว่าสิบล้านบาท
โอ้ยสาธุอนุโมทนา

รวมกองกระถิ่นทั้งหมดเนี่ยโอ้โหมาหลายสายได้สี่สิบล้านเลย
ของบอยล้านสี่แต่อนุโมทนาได้
ได้สร้างโรงพยาบาลแน่นอนแล้วอันนี้นะฮะ
ผู้ป่วยโรงพยาบาลพิจิตรนี่นำไปก่อสร้างอาคารผู้ป่วยค่ะ ครับ

วันจันทร์ไม่มีแล้วคงกลับมาสิ้นเดือนกันเลยกลับมาเจอว่ามีทีสิ้นเดือนเลยฮะ

กลับมาเล่าให้ฟังด้วยว่าคุณไปทำอะไร